กลับมาช่วงนี้ว่ากันด้วยเรื่องของทุเรียนราชาผลไม้เมืองไทยกันหน่อย
เดือนเมษาช่วงนี้คุณเห็นมาสอนโอ้โหทุเรียนเมืองจันทร์กำลังออกเลย

จันทบุรีนี่แบบสุดยอดทุเรียนที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ
แต่ว่ามันมีดราม่าเรื่องของทุเรียนเมืองจันทร์เกิดขึ้น
ทางคนขายคนเจ้าของสวนอะไรเขาต้องออกมาแบบชี้แจงข้อมูลกันเลยนะครับ

มีชายคนหนึ่งไปโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
บอกว่าไปซื้อทุเรียนมานะครับ
จากร้านแห่งหนึ่งนะครับที่จันทบุรี
โดยข้อมูลของเขาที่เขาโพสต์เนี่ยบอกว่าเมื่อหัวค่ำวันเสาร์ที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเกือบทุ่มหนึ่ง
ขับรถมาจากตราดมาตามถนนสุขุมวิทช่วงเลยตัวอำเภอขลุงจันทบุรีมาสามกิโลเมตร
แวะแผงทุเรียนเพื่อซื้อนะครับ

ชื่อล้านหนึ่งล้านเนี่ยนะฮะ
โทรเรียบร้อยบอกว่าทีแรกขอชิมก่อนซื้อแล้วก็ชิมก่อนก็อร่อยดีนะครับ
ก็เลยสั่งต่อบอกว่าพรุ่งนี้แปดเมษายนจะมีแขกผู้ใหญ่จากจีนมาซื้อสนามกอล์ฟ
เจรจาธุรกิจขอทุเรียนแบ่งเป็นสามชุดเลยนะ
เมษายนแล้วก็อีกวันแล้วก็อีกวันหนึ่ง

ปรากฏว่าซื้อไปนะครับ
ทุเรียนด้วยรวมด้วยมังคุดอีกสี่โลนะฮะ

พอแปดเมษายนถึงงานที่สนามกอล์ฟ
มีแขกผู้ใหญ่เป็นนักธุรกิจชาวจีนมา
ก็ให้เจ้าหน้าที่ไปแกะทุเรียน

ปรากฏว่าพนักงานมาแจ้งว่าทุเรียนเนี่ย

แบบกินไม่ได้เลย
นักธุรกิจชาวจีนแบบโมโหมาก
ต่อว่าว่าทำไมพ่อค้าทุเรียนไทยถึงแบบ
ไม่มีจัญญาบันไม่มีความซื่อสัตว์กันล่ะ
ทำไมถึงเอาทุเรียนแบบนี้มาขายกันแบบนี้

แล้วไปบอกว่าเนี่ยเขาใช้คำว่า

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ฮะ
เพื่อจะได้ทราบกันว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริงไหม

ก็ไปตามที่เขาอ้างอิงชื่อร้านกับเบอร์โทรไว้เลยนะครับ
เป็นจุดแผงจำหน่ายผลไม้
ริมถนนสุขุมวิทย์ฝั่งมุ่งหน้าเข้าจันทบุรี
พื้นที่ตำบลเกวียนหักอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ

เจ้าของร้านคือนางสาวกัญญารัฐ
บันลังการกับนายชัยวัดสร้างผลเจ้าของแผงผลไม้

บอกกับทีมข่าวของเราว่าเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่เจ็ดเมษายน

มีผู้ชายขับรถยนต์มาขอซื้อทุเรียนซื้อเงาะซื้อมังคุด
บอกว่าจะเอาไปรับรองนักธุรกิจชาวจีน
ตกลงราคาซื้อขายอะไรกันเรียบร้อย
ที่ร้านยังบอกไปด้วยนะว่าถ้ามันไม่อร่อยเนี่ย
ตอนตกลงกันเนี่ยบอกว่าถ้าไม่อร่อยเนี่ยเดี๋ยวจะลดราคาให้พันหนึ่ง
แต่ถ้าอร่อยเดี๋ยวเขาจะกลับมาซื้อทั้งสวนเลย
ทางร้านก็เอาทุเรียนให้ชิมก็จัดไปให้อย่างดี
มีทั้งก้านยาวพวงมณีหมอนทองทุเรียนหมอนทอง
แผงก็ระบุวันที่กินอะไรไว้ให้เลย

นะครับทางแผงก็คัดเลือกให้อย่างดีแนะนำไปด้วยว่า

เจาะเปลือกเป็นสามเหลี่ยมเล็กแล้วก็ดูสีกดดูเนื้อก่อนนะ
จากนั้นก็ตกลงซื้อขายทุเรียนกันทั้งหมดสิบสองลูก
มังคุดด้วยอีกจำนวนหนึ่งรวมเกือบ เจ็ดพัน บาท
ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ลูกค้าแต่ก็บอกลูกค้าด้วยนะว่าพี่ถ้าอากาศมัน
เย็นอะทุเรียนอาจจะสุกช้านิดนึงถ้าอากาศมันร้อนเนี่ยจะสุกเร็วนิดนึงพี่ลองลองจะเอาสามเหลี่ยมมาเจาะดูเพราะว่าคนจีนเนี่ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทานหามของพี่เนี่ยหามแบบไหนแต่ส่วนมากที่มาทานที่ร้านหนูเนี่ยคนจีนเขาจะทานเละนะหนูก็บอกลูกค้าว่าว่าอย่างนี้เนาะลูกค้าก็โอเค
แต่เนื้อมันก็สวยหมดเนาะที่เราเจาะให้ลูกค้าดูอะ

ไปเลยว่าถ้าทุเรียนมีปัญหาอะไรโทรกลับมานะ
ทางแผงยินดีคืนเงินนะชดใช้หรือจะให้ช่วยเหลือแบบไหนบอกได้หมดเลย
แต่ยืนยันว่าทุกลูกที่ให้ไปเนี่ยแก่หมด
แต่ยังไม่ครบกำหนดวันที่จะกินนะจะกินวันไหนเขาแปะบอกไปไง

แต่สุดท้ายเนี่ยลูกค้าดันเอามาโพสต์ลงเฟซบุ๊กอะค่ะ
แล้วก็ประจานว่าเป็นทุเรียนอ่อนมันเสียชื่อทั้งจังหวัด
เสียหายธุรกิจของตัวเองเสียชื่อจังหวัดจันทบุรีด้วย
ซึ่งจริงแล้วทั้งหมดมันเป็นทุเรียนแก่จริง
ลูกค้าคนนี้เขาโทรศัพท์มาก็มาต่อว่าที่ร้าน
ร้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ่ายรูปส่งมาให้ดูหน่อยได้ไหม

ส่งไลน์กลับมาให้ดูหน่อยได้ไหมว่ามันอ่อนขนาดไหนเนี่ย

แต่ไม่ยอมติดต่อกลับมาค่ะก็โพสต์ภาพประจานเลยอะค่ะ
ไม่ยอมบอกว่ามันอ่อนยังไงไม่ยอมบอกว่าจะให้รับผิดชอบยังไง

อ่า ถ้าทุเรียนของหนูอ่อนจริงพี่โทรมาหนูยินดีคืนเงินคืนของให้เราก็บอกเขาว่าอย่างนี้เนาะเพราะว่าบางทีอะคนสวนมาส่งให้เรา
เราก็ไม่ไม่สามารถที่จะรู้ได้เหมือนกันที่ทุกลูกว่ามันจะเนื้อเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ทุเรียนที่เอาไปเนี่ยคือมันแก่หมดพี่
เพียงแต่ว่าวันเนี่ยมันยังไม่ได้ทานมันยังไม่ครบกำหนดวันทาน

ซึ่งเราแนะนำวิธีทานให้เขาแล้วนะคะ
แต่ว่าเขาก็ยังไปแกะแล้วเอามาโพสต์ว่าเราเนี่ยว่าว่าทุเรียนอ่อนหล่น
แต่ทำไมคุณถึงต้องเอาไปโพสต์ในเมื่อแบบ

ตัวคุณกรยารัฐเจ้าของร้านก็บอกกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะว่า
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
ประสานไปให้ชี้แจงข้อเท็จจริงกับสื่อและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยทางจังหวัดจะยังไม่เอาผิดกับคนโพสต์นะคะ
แต่ถ้ายังมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกก็จะพิจารณาเอาผิดต่อไป
โพสต์นี้เขาลบไปแล้วนะคะตัวลูกค้าที่โพสต์เนี่ยเขาลบออกไปแล้ว
ไม่ใช่ว่าจะมาเชียร์กันหรือเอาใจอะไรกัน
แต่ผมเชื่อว่ายุคสมัยปัจจุบันเนี่ยโพสต์กันง่ายสังคมออนไลน์เยอะแยะ
ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าคนไหนกล้าแบบทำแบบนี้กับลูกค้าหรอก
ใช่ค่ะแล้วก็คนที่ไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของลูกค้าคนนี้
มาต่อว่าเจ้าของร้านต่อว่าทางจังหวัดจันทบุรีนะ
เขาก็บอกว่าดูจากภาพทุเรียนที่คุณโพสต์เนี่ย

แล้วก็จริงแล้วคุณต้องไปถามคนของคุณคนจีนเนี่ย
เขาอยากจะกินแบบเละที่เขาเรียกว่าทุเรียนปลาร้า
มันจะนิ่มเละหรือเปล่าเพราะคนจีนชอบแบบเละมาก

บางทีมันเป็นลูกที่แบบมันห่ามหน่อยยังแข็งหน่อย

พวกที่โกงจริงโกงลูกค้าจริงมันอาจจะมีบ้าง

แต่เราก็ต้องมีอาวุธความรู้ติดตัวบ้างนะคุณเขียนมาสอน
มันมีอยู่สามดอบวกหนึ่งดอ

ดูที่เปลือกมันนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงปลายแหลมของเปลือกเนี่ย
มันต้องเป็นสักสีน้ำตาลนะ

ต้องเป็นออกน้ำตาลออกทองหน่อยเนี่ย

ถึงจะกินได้ระยะพอดีที่เราชอบเนี่ย

ดูตรงพลูของมันแล้วตรงร่องของมันเนี่ย

อย่าเป็นเขียวอืออย่างนี้ไม่ได้นะครับ

ถ้าเป็นแก่แล้วนะ
มันจะมีกลิ่นกลิ่นอ่อนออกมา

ถ้าแบบกินแบบดมแล้วเขียวแบบอะไรอย่างนี้

แต่ดมนี่ต้องแบบจมูกขั้นเทพอยู่เหมือนกันนะ

ถ้าเสียงกลวงแบบเป็นโพลกอะไรอย่างนี้

บางคนก็ใช้ไม้เคาะอันนี้ไม่ได้นะครับ

แล้วที่เขาจะแบบกรีดให้ดูแล้วเอานิ้วจิ้มอย่างนี้ไง

แต่ว่าบางทีทุเรียนเขาก็ถูกจิ้ม

แต่พ่อค้าแม่ค้าก็จะต้องให้ลูกค้าจิ้มดู
แล้วแต่เราชอบนิ่มหนาแข็ง

บางคนกรอบนอกนุ่มในบางคนแบบต้องนิ่มเลยเละเลยอย่างนี้ ชอบแบบไหนอะเราอะ

ไม่เละไปไม่แข็งไป ไม่ได้มีใครจะส่ง

เพราะว่าโอ้โหระดับจังหวัดน่ะที่จันทบุรีนะคะ